หวังว่าจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตาซิโก้เพื่อติดทีมชาติไทย
ทั้งในเกมที่เปิดบ้านเสมอกับราชบุรี เอฟ ซี อี ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
และเกมล่าสุดค่ะที่แซงเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี สามประตูต่อสอง
โดยเอเลสในวัย ยี่สิบสาม ปีก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
หากซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
จะถือเป็นเกียรติครั้งสำคัญของชีวิตค่ะ
ในทางที่ก็ต้องมีความเจ้าหน่อย
ทุกที่วันผมได้เล่นทางและทหารพูดเสนอของผมก็ได้เล่นทาง
ผมจะเชื่อว่าตอนนี้จะดีกว่า

ครั้งนี้ผมจะถูกเล่น
เปิดบ้านชนะราชบุรีไป สี่ ประตูต่อหนึ่งจำนวน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน
ถือว่าเกินครึ่งหนึ่งของความจุ หกพัน ที่นั่ง
หลังจากมีปัญหาเรื่องราคาตั๋ว สองร้อย และ สามร้อย บาทค่ะ
แต่ว่าแฟนบอลระดับรากย่าก็บอกนะคะว่ายังคงแพงเกินไป
ซึ่งบางส่วนก็มีการเรียกร้องให้สโมสรลดราคาค่ะ
เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าสองร้อยบาท
ขณะที่สื่อมวลชนก็มีปัญหาในการทำหน้าที่นะคะ
เพราะว่ามีพื้นที่ให้ตั้งกล้องแล้วก็อุปกรณ์น้อย
เนื่องจากว่ามีการขายบัตรให้แฟนบอลเข้ามาชม
ล้นขึ้นมาบริเวณที่สื่อมวลชนทำข่าว
จึงไม่สามารถถ่ายภาพได้อย่างสะดวก
ส่วนอัธจันทร์ด้านบนก็มีให้เฉพาะผู้ที่รับมอบหน้าที่ถ่ายทอดสด
และมีสถานที่คับแคบตั้งกล้องได้เพียงแค่สองตัวเท่านั้นค่ะ